ร้องได้ให้ล้าน

เอมนะครับร้อง
ได้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้ตอนนี้รับแล้วค่ะ
หมื่นบาทครับ

หัวใจ ถวายวัดนะครับ

ราชินีลูกทุ่งนะครับตลอดการคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
เป็นเพลงช้านะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณพุ่มพวงอย่างมากมายนะครับ
เป็นงานเพลงของคุณสยามดาวไพร เพลงนี้นะครับถือเป็นเพลงที่มีนักร้องนำมาร้องประกวดกันมากมายที่สุด
เพลงหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าความหมายดีแล้วก็กินใจกระชากใจกรรมการได้
โอ้โหนี่กระชากวิญญาณไปหมดไปสิ้นเลยนะครับ ผม
เลิศมากอะคิดอยู่แล้วล่ะว่าไม่มีผิดเลยล่ะร้องได้ถูกร้องได้ดีร้องได้เลิศ
คุณแม่ ยังไงคะนี่ลูกสาวได้เงินแล้วนะสี่หมื่นเก๋
ก็ดีใจกับเขา สู้มานานแล้ว ก็คิดว่าเพลงนี้เขาทำได้ด้วยค่ะเพราะเขาร้องบ่อย ค่ะ สู้มานานเนอะ
แสดงว่าซุ่มซ้อมมานานเลยทีเดียวคุณแม่เนี่ยแอบเห็น คงไม่ต้องแอบแล้วอยู่บ้านเดียวกัน
ช่วงเด็กก็เวลาลำไทยช่วงเด็กก็ซ้อมแต่ลำเวลาสงกรานต์อยากเล่นก็ไม่ได้ไปเล่นกับเขา
ว่าต้องมีประกวดหนูน้อยอะไรอย่างนี้ไปเล่นไม่ได้

ชะเอมนะฮะสวยหรูทีเดียวนะฮะ

ตัวช่วยทั้งหมดสามแผ่นป้าย
ที่เลือกได้ใช้ไปสองแผ่นป้ายนะฮะ

ยังเหลือข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่ยังอยู่

ทำได้อีกหกเพลงเนี่ยรับหนึ่งล้านบาทเลย
และตอนนี้สถานการณ์ก็

แต่ก็ดีแล้วล่ะเพราะพักหน่อย
จะได้ไปทบทวนไปจดไปขมักเขม่น
อย่างที่คุณแม่เขาว่านะคะ

เธออาจจะเป็นคนที่สองก็ได้ที่ทำเงินล้านแตก
นะคุณผู้ชมเนาะอยากให้เป็นชะเอมด้วย

แต่ว่ากลับมาพบความสนุกนะคะอย่างนี้ได้

คนสวยๆรออยู่นะเจอกันครั้งหน้าคุณผู้ชมค่ะ อยากให้กำลังใจคุณเชเอมเข้ามาที่ Facebook Fanpage ได้นะ มาเม้นใต้ภาพมาเน้นเม้นใต้อะไรกันได้แล้วก็ให้กำลังใจอ่านสดๆเลยตรงนั้นรู้นะคะ คุยกันครับติดตามให้ดีติดตามให้ดี ครับ
ตรงนั้นได้เลยนะคะ ใช่แล้วครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ข้างนี่เป็นวัดรถค่อยเลื่อนมาเลื่อนมาไม่มีคนขับ
ไม่มีผู้โดยสารรถเมย์ค่อยลื่น
รถเมล์ผีสิงแล้วนี่

อายเขา อ้าวเฮ้ย ทีนึง
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด
คุณบันเจิดร้อง
เฮ้ย